คุณผู้ชมคะข่าวแรกวันนี้ต้องบอกว่าโอ้โหแม่ปิ่นจะไม่ทนจริงๆค่ะ
เพราะว่าร้านอาหารเพื่อสุขภาพของแม่ปิ่นเนี่ยจู่มีคนมาทำป้ายแตก
คือเรียกว่ามาชนแล้วก็หนีเลยนะคะ
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมได้ดูภาพจากกล้องวงจรปิดนี้พร้อมกันก่อนเลยค่ะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมในภาพเนี่ยจะเป็นภาพของชายหญิงคู่นึง
คล้ายว่าจะมาเซลฟี่ที่หน้าร้านแล้วอาจจะเผลอไปโดนป้ายของร้านเข้า
หรือยังไงก็ไม่ทราบป้ายมันก็เลยแตก
แต่ที่น่าจะทำให้ควันออกหูเพราะว่าภาพจากกล้องวงจรปิดอีกมุมค่ะ
ด้านเห็นว่าทั้งคู่เนี่ยหัวเราะแล้วก็รีบออกไป
แล้วหัวเราะวิ่งหนีไปวันหลังอย่าทำแบบนี้กับใครอีกนะคะ
บอกกันหน่อยจะขอบคุณที่ชื่นชอบมาถ่ายรูปร้านเรา
แต่ที่แตกจะได้รู้และจัดการเก็บกวาดกันไปค่ะ
ล่าสุดนะคะทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐของเราก็สอบถามไปยังคุณปิน

คุณปิ่นเองบอกว่ายังไม่มีใครแจ้งรับผิดชอบเลยค่ะ
แล้วก็ไม่คิดจะไปแจ้งความอะไรเพราะว่าซ่อมเองได้
ปินฝากบอกด้วยนะคะว่าที่โพสต์เนี่ยไม่ได้เกรี้ยวกราด
แค่อยากจะสอนว่าถ้าทำผิดน่าจะเดินมาบอกกล่าว
ไม่ใช่หัวเราะแล้วก็เดินหนีไปแบบนี้นะคะ
คือ เอาจริงนะถ้าจากภาพของกล้องวงจรปิดเนี่ย
ก็อาจจะเห็นได้แหละว่าชนแล้วคือรู้ตัวแหละว่า
ป้ายอะมันแตกแต่แจ้งจากกับทางร้านเขาหน่อยว่าเออเนี่ย
ได้รับความเสียหายอะไรแบบนี้แสดงความรับผิดชอบหน่อย
ก็อาจจะไม่มีการโพสต์แบบนี้เกิดขึ้นพี่ปิ่นว่าไว้
ทำอะไรก็ต้องรับผิดชอบนั่นแหละคือประเด็นนะคะที่พี่ปิ่นเนี่ยอยากจะบอกเท่านั้นเองนะคะ